ถ้ำเชียงดาวคุณผู้ชมถ้าจะไปเที่ยวก็ต้องมีไกด์นำเที่ยว
แต่ไกด์คนนี้บอกเลยว่ามานิ่งแต่ฮาสุดจ้า
ไทยบาทเนาะ ได้มีไปมาได้ไปได้เด็กก็เจอลันตูเจอลันตู ลันตูกับรูตันลันตูกับรูตัน ลันตูคืออย่างครับ
ตอนนี้เขาเรียกดินหู รูหินรูหิน คือ ตอนนี้ขวานฟ้าหน้าดำถ้าคนไหนตำก็หน้ามืดก็
คุณป้าค่ะเห็นนิ่งเงียบเรียบแบบนี้
คุณป้ามุกแพรวนะคะ ใส่ไม่ยั้งมาตลอด
ตรงนี้เรียกลันตูตรงนี้ลันตูก็คือ
คงจะเป็นชื่อแบบว่าคนแถวนั้นเขาเรียกกันไง
ไม่ดันตูขวนก็คือรูตัน

รูตันคือเป็นโพรงแต่มันไปไม่ได้

หินตรงนี้มันเป็นบินเหมือนเป็นขวาน

คือถ้าโดนมันตำปั๊บเออ

ถ้าเกิดคุณเดินไปเนี่ยมันมืดไงมันมองไม่เห็น
แล้วจะเดินชนปุ๊บอ่าหน้ามืดเลยทีเดียว
โอ้อยากจ้างคุณป้ามาเป็นไกด์แถวนี้

เออคือแบบใครไปเที่ยวถ้ำเชียงดาวนี่คุณจะมีความสุขนะคะและ
สาระไม่จำเป็นเน้นตลกเอาไว้ก่อน

ถูกเนี่ยเจ้าของคลิปเนี่ยคือคุณป้าทองแท้นะคะ
นะคะก็ต้องขอบคุณด้วยเจ้าของคลิปถ่ายไปไปท่องเที่ยวเนอะ
เขาบอกว่าเจอคุณป้าทองแท้เป็นไกด์มีความสุขจริง
เอาเป็นว่าถ้าไปเที่ยวติดต่อป้าทองแท้ไปด้วย

นะให้ป้าพาเที่ยวเลยรับรองว่าคุณจะเป็นการท่องเที่ยวที่สนุก

ค่ะเดี๋ยวจะไปตามถามว่าจะจ้างคุณป้าไปเป็นไกด์

รูหินตรงนั้นน่ะเป็นรู รู ถ้าใคร หัวโดนเคยอย่างก็เป็นค

คือตอนแรกเดินอยู่ก็คงงสักพักนึง

ซึ่งจริงยังมีอีกหลายที่หลายจุดนะ
ที่คุณป้าแกคอยจะเล่นมุกหยอดแต่ละนิดแต่ละหน่อย

คือที่ถ้ำนี้มันต้องระวังนะ
ใช่มันมีหินงอกหินย้อยเยอะแยะแล้วมันมืดด้วย

ว่าโดนตำ
ต้องต้อง ระวังด้วย นะคะ 这样不会哦。